ท่ามกลางดราม่าที่มันเกิดขึ้นแต่เมื่อวานนี้กระทรวงสาธารณสุขออกมาประกาศสถิติ
วันเดียวสามารถฉีดวัคซีนได้ถึงหนึ่งล้านสองแสนโดส นี่น่าจะเยอะที่สุดเลยใช่ไหมคะ
เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามแต่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าดราม่ามันก็บังเกิดนะฮะ
คนเบียดเสียดยัดเยียดกันนะแต่คนที่ออกมาประกาศเรื่องของข้อมูลนี้คือ
แพทย์กิติภูมิวงรจิตประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าการประดมฉีดวัคซีนในวันมหิดลเมื่อวานเพื่อเป็นการถวายพระราชกุศล
สมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย
เมื่อวานวันเดียวสามารถฉีดวัคซีนรวมกันได้ถึง
ทำได้ ถ้ามีวัคซีนไง และต้องจัดระเบียบให้ดีด้วย ใช่ไหม ถ้ามีวัคซีน ค่ะ
จริงเมื่อวานเขาตั้งเป้าแพทย์หนึ่งล้านโดสแต่เมื่อวานก็ทำทะลุไปที่หนึ่งล้านสองแสนกว่าเกือบล้านสามทีเดียว
ซึ่งแน่นอนเป้าหมายการฉีดวัคซีนเมื่อวานเดิมทีตั้งเอาไว้
เห็นไหมฮะเมื่อวานวันเดียวเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามทะลุไปเนี่ยเกือบล้านสามทีเดียว
ก็เข็มหนึ่งมากที่สุดนะฮะแปดแสนกว่าเข็มสอง สองแสนเข็มสามแสนกว่า
คือถ้าฉีดแบบนี้ทุกวันนี้เป้าหมายลุงตู่เป็นไปได้
ถูกต้องนะฮะเขาก็ให้เกิดความมั่นใจว่าสามเดือนนับจากนี้
จะฉีดให้ได้กว่า หกสิบ ล้านโดสนะฮะเพื่อบรรลุเป้าหมาย หนึ่งร้อย ล้านโดส
สิ้นปีนี้ตามที่รัฐบาลเขาตั้งเป้าเอาไว้แหละนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของยอด
ตอนนี้ภาพรวมทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเนี่ยฉีดไปแล้วสี่สิบแปดกว่าล้านโดสทีเดียวนะฮะ
แม้ว่ากระทรวงสาธารณสุขจะภูมิใจเหลือเกินที่เมื่อวานนี้เนี่ย
สามารถฉีดทะลุเป้าไปเกือบล้านสามนะฮะแต่ว่า
นายแพทย์สุพัฒน์หาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลจนะ
เป็นประธานชมรมแพทย์ชนบทขอติงหน่อยเถอะ

ขออนุญาตอ่านตามข้อมูลท่านโพสต์เห็นไหมบรรทัศน์แรก
เพี้ยนอีกแล้วกระทรวงเรา นะฮะ ค่ะ
บอกว่ากระทรวงตั้งเป้าฉีดวัคซีนได้สองเท่าของการฉีดปกติ
ทำลายสถิติหนึ่งล้านโดสในวันมหิดล
เข้าใจได้ว่าชาวบ้านได้ประโยชน์
แต่ไม่คำนึงถึงความแออัด
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานหนักที่จอดรถก็ไม่มี
ย้ำบรรทัศน์แรกเพี้ยนอีกแล้วกระทรวงเรานี่

พร้อมบอกว่ามีคำสั่งด่วนเลยนะผ่านไลน์ส่งมา
ต้องให้รายงานยอดการฉีดแบบเรียลไทม์ทุกชั่วโมง
เพราะว่าถ้าเกิดรายงานปกติเนี่ยยอดมันจะรวมไม่ทัน
มันจะประกาศไม่ทันว่าหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นโดสอะไรอย่างนี้นะฮะ

ไม่คิดถึงคนหน้างานบ้างเหรอว่ามันวุ่นวายขนาดไหน

เขาบอกว่าผู้บริหารได้หน้า

ทีนี้มาดูเรื่องของผู้ติดเชื้อ

ติดเชื้อเพิ่มฝั่งขวา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะหายป่วยมากกว่าติดเชื้อเพิ่มเข้าไปก็หายป่วย หนึ่งหมื่นสี่
แต่ว่ายอดผู้เสียชีวิตยังเยอะอยู่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดศพทีเดียวนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวเลขข้อมูลโควิดประจำวัน ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ